มีมาฝากกันอีกแล้วในวันที่สิบห้าเป็นเรื่องของกล้วยแปลกคราวนี้ค่ะมีคุณผู้ชมส่งมาให้ดิฉันเองเลย
เขาบอกว่าเขาไปเจอกับกล้วยแปลกที่เกิดขึ้น มันแทงปลีออกมากลางลำต้น
แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

มากันที่บ้านเลขที่บอกบ้านเลขที่แล้วนะอย่าถามอีก
บ้านเลขที่สามสิบหกอยู่องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ
ที่นี่มีกล้วยแปลกคือคุณดูนะมันแทงปลีออกมากลางลำต้น
แล้วเขาก็นับนับหวีกล้วยได้ประมาณห้าหวี

ทำไมเดินดูกล้วยที่บ้านที่ปลูกไว้ทำไมไม่เห็นออกเป็นกล้วยด่างเหมือนคนอื่นเขาเลย

ปรากฏว่าพอพูดจบเท่านั้นแหละเงยหน้ามาเฮ้ย

แทงปลีออกมากลางลำต้นแบบนี้เอาล่ะ
งานนี้ดีดีกว่ากล้วยด่างอีก

เชิญหมอครูมโนรามาจากภาคใต้คุณ

มาทำพิธีขอโชคขอลาบต้นกล้วยนี่คือกล้วยเล็บมือนางเนี่ยเห็นไหม

เขาบอกว่านี่คือเจ้าแม่เล็บมือนาง
เพราะว่าอย่างนี้ก็ทำพิธีนะคะ
เจ้าของบ้านกับเพื่อนเนี่ยเขาว่ากันว่า
ลักษณะของปลีกล้วยตรงนี้คล้ายกับดอกบัว

เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นกล้วยแปลกแบบนี้มาก่อนเลย
ปกติเอาจริงเลยนะ
ปกติเขาเคยดูตามข่าว
จากไทยรัฐทีวีจากตลอดข่าวอย่างนี้
เคยเห็นว่ามันมีกลวยแปลกตามบ้านนั้นบ้านนี้
ไม่คิดแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
เจอกับตัวเองแล้วที่บ้านของตัวเอง
เจ้าแม่เล็บมือนางมาแบบนี้
สงสัยจะมาให้โชคลาภ
เขาก็เลยทำการทำพิธีเสร็จใช่ไหม

ทำพิธีแล้วก็จุดทูปเสี่ยงทายกันต่อ
แล้วก็จะนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ตามความเชื่อกันต่อไป
ยังไงก็โปรดใช้วิจารณ ญาณใน การ รับ ชมธูปเสี่ยงทาย จบ วิจารณญาณใน การ รับ ชมอุ้ย

อันนี้คือส่งมาให้ดิฉันเองส่วนตัวเลยนะ
เหรอแล้ววันนี้เราก็ส่งต่อให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามไปด้วย
ถูกต้องเราไม่งกเราแบ่งปัน